แต่คนนี้ลุ้นไหมเนี่ยเห็นร้องไห้กันด้วย
ดราม่ากันเวทีแทบแตกนะคะ
เขาตัดสินกันไปแล้วคนชนะก็ได้กันไปแล้ว
แต่คนที่แพ้มันก็มีดราม่าอยู่เหมือนกันนะคะ
วอล์กดูท่าจะถูกพูดถึงอยู่เรื่อยเหมือนกัน

เพราะว่าน้องทุกคนตั้งใจทำกันมาก
งานนี้ค่ะเห็นว่าทำให้พี่หมูอัศว่าเนี่ยเสียน้ำตาหลังเวทีด้วย
ซึ่งจากกรณีนี้จะทำให้ทั้งโทนี่แล้วก็พี่หมู
มีข้อบาดหมางใจกันกับผู้จัดคุณเต้ปิยรัฐหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังจากปากโทนี่กันเลยค่ะ
ตอนนั้นก็เสียดายแทนน้องน้องเพราะว่าเอ่อ
น้องโดยเฉพาะมนตานี่เขาซ้อมมาดีมาก
ที่จะมาเดินแบทโทกับน้องคนอื่นอะไรอย่างนี้ครับ
ก็สงสารพี่หมูเหมือนกันเพราะว่าเอ่อ
พี่หมูเขาก็ลุยเต็มที่มากอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ เขาก็ ร้องไห้เหมือนกันในหลังเวทีอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็เราก็ปลอบปลอบพี่หมูครับ